ได้ยินเสียงคนพูดว่าเก็บ สลากได้เก็บลอตเตอรี่ได้ แล้วก็หันไปพอดีก็เห็นหมวดจรูญถือสลากอยู่
ทีมงานเราเนี่ยสรุปได้ว่าน่าเชื่อว่า สลากเนี่ยมาที่ครูปีชานะครับ
ส่วนเรื่องที่ว่า ผู้หมวดจรูนเราตั้งไว้สองประเด็นก็คือซื้อหรือเก็บได้
แต่ซื้อจากแม่ค้าคนใดแล้วก็แผงใดเนี่ยจำไม่ได้นะครับ
อันนี้ก็เรามีพยานหลักฐานแค่นั้น
ส่วนอันที่สองก็คือเก็บได้หรือไม่
นะครับ อันนี้เรามีพยาน ยืนยัน เห็นว่า
สลากนี้หมวดจรูนเก็บได้

ต้องให้เวลาท่านผู้หมวดจรูญในการเตรียมตัวนะครับ
ท่านจะออกหมายเรียกมา
แล้วก็ถ้าท่านติดขัดหรือยังไงนะครับ
ก็อาจจะออกอีกสักครั้งหนึ่ง

ก็ต้องยื่นคำร้องต่อศาลนะครับ

มีแม่ค้ายืนยันเจอพยาน เจอหลักฐาน
ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด
เจอหลักฐานต่างที่เป็นพยานบุคคล
เห็นไอ้โม่ง

แถลงหรือว่าเขาจะสืบสวนมาได้ยังไง

เกินคาดเพราะว่าถ้าฟังซุ่มเสียงของทางทนายสิทธาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการแถลงในวันนี้เนี่ยนะคะ
ทนายสิทธาได้มีการเขียนผ่านโซเชียลมีเดียนะคะหรือแม้กระทั่งการให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ว่าเป็นไปได้ว่ามีหลักฐานที่ตำรวจนำไปใช้แล้วอาจจะมีผลอย่างใดอย่างหนึ่งออกมานะคะ
แล้วก็ครั้งล่าสุดที่มาพูดกับรายการเราคือตอนนั้นเนี่ยผลของ การตรวจ ลายนิ้วมือออกมา
ก็พบว่าเป็นของคุณลุงจรูนใช่ไหมคะแต่ข่าวช่วงผ่านเปลี่ยนไปช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ย ต่างไปเลย
มันมีประเด็นขึ้นมาว่าครูมั่นใจเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าครูน่ะจับด้วยพลาสติก
แต่ว่าคนขึ้นเงินเนี่ยก็ต้องมีลายนิ้วมือเขาอยู่แล้ว
คือมันพลิกตั้งแต่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะในแง่ของน้ำหนักข่าว
จนกระทั่งมาถึงวันนี้ก็ไม่เกินคาดโดยเฉพาะไม่เกินคาด
จากความคิดของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ วันนี้ให้สัมภาษณ์ข้ามโลกข้ามประเทศ
สถานีแล้วนะคะอีกสักรอบรอบค่ำนี้นะคะ
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนค่ะ

ทนายตั้มสวัสดี ค่ะอ่าทนายตั้มเที่ยวไม่สนุกแล้วสิคะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ซื้อซื้อที่เออ
ซื้อตั๋วเครื่องบินไว้ผิด แล
ครับซื้อไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วผิดวัน
คือ ทนายตั้มจำได้ใช่ไหมคะครั้งล่าสุดเฉพาะที่มานั่งในรายการถามตรงเนี่ย
นายตั้มพูดถึงเอาไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย
หรือแม้กระทั่งคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยน่าจะเป็นหลักฐานที่ตำรวจนำไปใช้

คือผมพูดไว้เนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นรูปถ่ายจาก เอ่อแผงของแม่ค้า นะครับอืม
แล้วก็พยานบุคคล แต่ผมมั่นใจว่าไม่น่าจะมีกล้องวงจรปิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับอืม ค่ะ
แต่คุณรู้ว่ามีการพูดถึงกล้องวงจรปิด
พูดถึงแต่ผมมั่นใจว่าไม่มีตั้งแต่ต้นแล้วครับ ไม่ไม่น่าจะมีครับ
จนถึงตอนนี้ก็ยังมั่นใจว่าไม่มีหรือเปล่าคะ
ยังมั่นใจครับว่าไม่มีถ้ามีคงจะออกมาแล้วล่ะครับ
ไม่มีกล้องวงจรปิดแต่มีพยานเห็นก้มหยิบลอตเตอรี่
นี่หนักกว่ากล้องวงจรปิดหรือเปล่าคะ
คือต้องบอกก่อนเลยว่ามันมันค่อนข้างที่จะเหมือนกับ
เข้ามาเพื่อให้สำนวนสำนวนมันสมบูรณ์นะครับบอกตรงๆเลยนะครับ
เพราะว่าพอกล้องวงจรปิดไม่มีหาไม่ได้เนี่ยมันก็จะหาตัวเชื่อมโยงมา
เพื่อจะดำเนินคดีกับทางคุณลุงไม่ได้จนในที่สุดมีพยานปากเอกเข้ามานะครับ
พยานปากนี้มันก็น่าสงสัยอยู่ว่าตั้งนานแล้วทำไมถึงไม่ออกมา
ทำไมถึงออกมาเอาตอนนี้ และที่สำคัญก็คือตำรวจเป็นคนไปหามาให้ด้วยนะครับ
ยิ่งต้องชื่นชมทางตำรวจแล้วคุณจอมขวัญว่าความสามารถเนี่ย
ยอดเยี่ยมมากที่ไปหาพยานคนนี้ ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้อยู่ๆก็มาเข้ามาในสำนวนได้นะครับ
ถ้าเกิดว่าความสามารถดีอย่างนี้นะครับอยากจะให้ทางตำรวจเนี่ยช่วยไปหากล้องวงจรปิดอ่า
หรือคลิปอะไรก็ได้ที่บอกว่าตอนแรกบอกเป็นคุณป้านะครับ
แล้วพอตอนหลัง เอ่อพยานมาบอกเป็นคุณลุงเก็บได้นะครับ จะ
จะได้เอามายืนยันกับสังคมเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ
เพราะว่าตำรวจ น่าจะหาได้แล้วตำรวจภาคจิตเก่งนะครับ
อ่าทีนี้ค่ะทนายตั้มจนถึงตอนนี้เนี่ย
ทนายตั้มคุยกับคุณลุงจรูนและครอบครัวไว้ว่าอย่างไรบ้าง
สำหรับการเดินหน้าคดีต่อ
ก็เอ่อในเรื่องของคดีนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทางเขาเนี่ยมาแจ้งข้อกล่าวหาเราเนี่ยนะครับ
เราก็คงจะต้องไปรับทราบข้อกล่าวหา และคงจะต้องไปสู้กันในกระบวนการของศาลต่อไปนะครับ ค่ะ
ดิฉันขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะก่อนที่จะมีการแถลงข่าวบ่ายวันนี้ตามเวลาในเมืองไทยเนี่ยนะคะ
นายตั้มรู้ผลของการแถลงข่าวตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวก่อนนะคุณจอมขวัญผมไม่ได้ยินเสียงในห้องส่งดังมากเลยครับ

ทนายตั้มรู้ผลก่อนมีการแถลงข่าวของตำรวจเมื่อตอนบ่ายไหมคะ
ได้ดูครับได้ได้ดูตอนกลางๆนะครับที่ท่าน ผู้บัญชาการภาคเจ็ดเนี่ย อ่า
ท่านออกมาแถลงข่าวนะครับ ก็ ก็ได้ได้ฟังนะครับ อยากอยากให้คุณจอมขวัญลองดูนะครับ
แล้วก็สังเกตท่าทางนะครับ เพราะผมชอบมองท่าทางเวลาใครที่จะพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ให้ดูว่าเอ๊ะที่เขาพูดมาเนี่ยมันหนักแน่นนะครับแล้วก็เชื่อถืออะไรได้แค่ไหนอย่างไรนะครับ
ลองให้ทุกๆคนเนี่ยลองลองไปดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณนักข่าวที่วันนี้ช่วยกันถามได้ได้ละเอียดนะครับ
โหเหมือนผมไปนั่งอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
ทนายตั้มจริงทนายตั้มรู้ผลของตำรวจเนี่ยก่อนหน้าที่ตำรวจจะแถลงข่าวอยู่แล้วไหม
เพราะว่าทนายตั้มเขียนในโซเชียล มีเดียเหมือนรู้อยู่แล้วอะ ก็
คือที่ที่ผมรู้อยู่แล้วก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นวันหนึ่งอะคุณจอมขวัญ
เขาได้มีการไปสัมภาษณ์สื่อบางช่องนะครับว่า
ทำนองนี้นะครับว่าเหมือนกับว่าจะมีการสั่งว่ามีมูลแล้วก็จะดำเนินคดีกับคุณลุง
ผมก็เลยเดาแค่นั้นแหละครับไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่ insider กว่านี้นะครับ
ดูจาก สื่อเหมือนกันแต่วิเคราะห์เอานะครับ อ่า
ทีนี้เรียนขอกลับไปที่พยานหลักฐานนิดนึงนะคะ

เอางี้ทนายตั้มรู้มาก่อนไหมว่าจะมีพยานปากเอกขึ้นมาในคดีนี้
ที่เห็นตอนก้มเก็บลอตเตอรี่นะคะ
อันนี้ผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์คุณจอมขวัญต้องบอกตรงๆเลยนะครับ
เพราะผมไม่ไม่คิดว่าจะกล้าทำขนาดนี้นะครับ
ผมก็คิดว่าเขาคงจะเอาพยานแม่เคิงแม่ค้ามาเบิกความอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่คิดว่าเขาจะกล้าใช้วิธีนี้โดยการมีพยานขึ้นมานะครับว่า

เดี๋ยวพยานคนเนี้ยคอยดูต่อไปครับว่าจะน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับ
เดี๋ยวนะคะตกลงแล้วพยานคนนี้ที่ที่ทนายตั้มค่อนข้างจะแปลกใจที่มีขึ้นมาเนี่ยนะคะ
แล้วทนายตั้มบอกว่าตำรวจเป็นคนไปหามาให้ด้วยเนี่ยนะคะ

อันนี้คือฟังจากเขาแถลง
เขาแถลงเขาบอกว่าเขาไปเป็นคนไปหามาเองนะครับ

เรียนกำลังจะถามว่าทนายตั้มรู้ไหม ว่ามาจากไหน
เป็นใครหรือน่าจะเป็นกลุ่มไหน
หรือน่าจะรู้จักกับใครแล้วมาทางไหนนะคะ
คือผมไม่มีข้อมูลเชิงลึกลึกหรอกนะครับ

เรื่องนี้ผมให้ข้อสังเกตคุณจอมขวัญเลยนะครับ
คนที่จะทำเรื่องให้มันมาเพื่อที่จะดำเนินคดีกับทางคุณลุงได้เนี่ย

แล้วก็อาจจะต้องรู้ข้อเท็จจริงใน

เอาเอาว่ายังไงดีโหเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมันก็จะลึกเกินไปนะครับ

จะต้องมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับสำนวนสอบสวนแล้วกัน

ว่าสามารถที่จะเอาพยานตรงไหนมาอุดช่องว่างตรงไหน
แล้วสามารถจะดำเนินคดีได้นะครับ

นะครับ ถ้าคุณพูดแบบนี้ก็ตำรวจล่ะค่ะ
ก็ก็ไม่รู้ครับว่าเป็นตำรวจหรือเป็นใครอะไรยังไงนะครับ

แต่ว่ายิ่งยิ่งมาทำแบบนี้นะครับ

แล้วยิ่งขึ้นศาลศาลก็จะยิ่งสงสัยเลย

ซึ่งซึ่งการแถลงวันนี้เป็นการแถลงใหญ่ด้วยนะคะ

แต่ทนายตั้มดูเหมือนมั่นใจ

เดี๋ยวก็จะเห็นของจริงออกมาเอง

เรามีอะไรอยู่ในมือที่ยังไม่ได้บอกสื่อป่ะคะ?

ผมมีพยานบุคคลพยานเอกสาร

แล้วไอ้การที่เขาเอาพยานบุคคลมาเนี่ยนะ
โดยมาให้เอ่อเหมือนกับว่า
ทำให้พยานที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ย

ผมว่ามันมันผิดหลักนะครับ

มันจะต้องดูน่าเชื่อถือมากกว่าพยานบุคคล

เขาให้ความสำคัญกับพยานบุคคลมากกว่า

นะครับแล้วผมก็ถามตั้งแต่คราวที่แล้วที่ออกรายการคุณจอมขวัญแล้ว
แล้วเอาเอาทาง คุณครูไปตรวจทำไมตั้งแต่แรก
และจะไปตรวจกับทางตำรวจก่อนด้วยนะครับ
ทนายตั้มค่ะคือฟังจากการตอบคำถาม
แม้กระทั่งความมั่นใจในการสู้คดีในศาล
หรือการพยายามจะอธิบายแม้กระทั่งการแถลงข่าวเนี่ย
ทนายตั้มยังคาใจเรื่องของการเข้ามาเกี่ยวข้องของตำรวจอยู่ใช่ไหม
คุณจำได้ใช่ไหมว่าเราเปิดข่าวนี้โดยการที่คุณเนี่ยสงสัยว่ามันมีกระบวนการ
แล้วคุณก็ตั้งคำถามไปที่นายตำรวจอยู่หลายครั้งนะคะ
และกระทั่งตอนนี้คุณก็พูดถึงขบวนการ
แล้วก็ตั้งคำถามไปที่ตำรวจอีกเหมือนกัน
คืออันนี้คุณพยายามจะโยงว่าอะไร?
ก็เป็นขบวนการครับบอกตรงๆเลยนะครับว่าเรื่องนี้
และยิ่งนับวันไปนะครับไอ้ข้อที่ผมได้บอกมาตั้งแต่ต้นเนี่ยว่าเป็นขบวนการเนี่ยมัน
มันยิ่งหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆดูจากการเอ่อที่มีพยานตัวใหม่เข้ามานะครับ
คือเอาคนธรรมดาคิดไม่ได้แล้วกันนะครับ
แล้วไอ้ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการเดิมพันเรื่องเงินอย่างเดียวแล้วคุณจอมขวัญ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ราชการด้วยนะครับตอนนี้คือทางนั้นเนี่ยเสียไม่ได้
แต่ยิ่งทำออกมายิ่งเป็นพิรุธเท่าไหร่ยิ่งเอาพยานออกมาเยอะๆเนี่ยยิ่งเป็นพิรุธเลยนะครับ
แล้วยิ่งบอกมี สามสิบสี่สิบ ปากเนี่ย ผมมั่นใจเลยว่าเขาไม่เอาไปขึ้นศาลสี่สิบ ปากแน่นอน
เพราะถ้าขึ้นศาลสี่สิบปากเขาพังบอกแค่นี้ครับ
ผมไม่ได้ไฟกับตำรวจนะครับ คือ ผมไม่ได้เป็นคู่กรณีกับตำรวจนะครับ
บอกเลย แต่ว่า ไอ้ที่เรา ทำเนี่ยนะครับที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อความถูกต้องนะครับ เข้าใจ เข้าใจ ค่ะ
ถ้าเกิดตำรวจทำไม่ถูกต้อง ผมก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายแค่นั้นเองนะครับ
ไม่มีอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครมาก่อนนะครับ

เข้าใจค่ะตำแหน่งที่มันเหมือนกับเป็นเดิมพันธุ์ในในคดีนี้ด้วยเนี่ย
หมายถึงตำแหน่งใหญ่ขนาดไหนคะ
ใหญ่ ใหญ่ครับจังหวัดแล้วกันพูดแค่นี้
ระดับ จังหวัดใช่ไหม ใหญ่ครับจังหวัดจังจังหวัด

ไม่ไปถึงระดับภาคใช่ไหม?
เขาก็จะจะให้บอกว่ายังไงอะ คือมันเดิมพันระหว่างตำแหน่งอะครับ
แต่ว่าจะมีใครช่วยหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ
เอางี้เรียนขอปิดแค่นี้ก่อนว่า
นายตั้มยังมั่นใจว่าถ้าสู้คดีในศาลเนี่ย
เอางี้ถามอย่างนี้เลยดีกว่าคิดว่าสู้ในศาลชนะไหมคะ
ชนะครับ ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ว่ายังไงก็ชนะนะครับ
ถึงแม้ว่าทางตำรวจเนี่ยเขาจะมีความเห็นสั่งฟ้องเรามา
แต่ว่า ยังมีอัยการยังมีศาลที่สามารถให้ความเป็นธรรมได้นะครับ ค่ะ
ค่ะ ทนายตั้มหวังว่าจะเที่ยวในช่วงวันที่เหลือได้สนุกนะคะ
ขอบคุณมาก นะคะ ดูแล้วจะไม่สนุกเลยครับเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ อีกหนึ่งสายค่ะคุณลุงจรูญเลยนะคะ สวัสดี
หรือว่าร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลซึ่งวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ด้วยความมั่นใจ
ยังบอกว่าก็เป็นของผมผมเป็นคนซื้อมาสวัสดีค่ะคุณจรูน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ค่ะ คุณจรูนเป็นยังไงบ้างตลอดทั้งวันตั้งแต่บ่ายหลังจากที่ทราบผลนะคะ
ก็มีเครียดบ้างนะเครียดบ้างเหนื่อยบ้าง

ก็มันมันน่าจะจบเร็วกว่านี้นะคิดไว้นะ น่าจะจบเร็วกว่านี้
ค่ะ กังวลกังวลผลการสู้คดีไหมคะเรียน ไม่ไม่กังวลนะตอนนี้
ไม่กังวลไม่กังวลก็ทำใจไว้แล้วทำใจไว้แล้ว
ทนายทนายตั้มเนี่ยได้คุยกับคุณจรูนไว้ก่อนหน้านี้ไหมคะว่าผลวันนี้ที่ออกมาอาจจะออกมาหน้านี้ก็ได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกแล้วฮะไม่ได้บอกผมก็ทราบจากสื่อจากจากที่เขาให้สัมภาษณ์นั่นแหละ
แต่ได้เผื่อใจไว้ไหมคะว่ามันมันอาจจะออกได้หลายหน้านะสำหรับการแถลงของตำรวจมีการคุยกันภายในไว้ก่อนไหมคะ
ไม่ได้คุยกับทนายนะทนายไม่ได้คุยหรอก
ค่ะทีนี้เอาตัวคุณจรูนเองค่ะคุณจรูนก็เป็นอดีตตำรวจด้วยเนี่ยนะคะคือย่อมรู้ว่ากระบวนการอะไรยังไงมันเป็นอะไรได้บ้าง
คำถามก็คือว่าอย่างวันนี้ที่ออกมาเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นตำรวจเองเนี่ยนะคะมันเป็นไปได้ไหมที่มันจะมาถึงจุดนี้น่ะ

คิดเผื่อไว้ไหมคะว่าเราจะโดนตั้งข้อหาด้วยนะคะ
แม้ว่าผลมันจะไม่ได้ออกมาว่าเป็นของคุณจรูน
แต่คิดเผื่อไหมว่ามันจะเลยมาถึงขั้นของการตั้งข้อหานะคะ
ก่อนที่จะแถลงผลก็ไม่ไม่คิดทั้งนั้น
แต่พอแถลงแล้วก็รู้แล้วแหละว่าว่ามันมันมันน่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
คุณจรูนเมื่อสักครู่นี้คุยกับทนายตั้มเนี่ยนะคะ
นายตั้มดูยังมั่นใจมากเลยอะค่ะ
แต่ทีนี้อย่าลืมว่าการแถลงของตำรวจวันนี้คือตำรวจสิ่งที่ตำรวจมีอยู่ในมือน้ำหนัก

คุณลุงจรูนยังมั่นใจเหรอคะว่าสู้แล้วจะชนะค่ะ
ก่อนอื่นผมต้องบอกเลยนะว่าผมซึ้งครับผมซึ้ง
ซึ้งจริงๆสำหรับตำรวจเก่าแก่ๆนี่นะซึ้งใจจริงๆ
แต่ความมั่นใจนะมันมีมาตลอดอยู่แล้วครับผม
คุยกับครอบครัวว่ายังไงบ้างคะวันนี้หลังจากทราบผล
เอาช่วงจังหวะนั้นเลยดูข่าวทราบผลแล้วคุยกันว่ายังไงบ้างคะ
ก็คงทำใจฮะทำใจไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
ทนายตั้มบอกเมื่อสักครู่นี้บอกว่าจริงแล้วทางฝั่งของคุณจรูนเนี่ย
ยังมีพยานหลักฐานอีกมากพอสมควร ถูกต้องไหมคะ?
ก็มีอะไรก็ประสานทนายอยู่ตลอดนะครับ
มีอีกเยอะแค่ไหนที่ยังไม่ได้ออกสื่อหรือยังไม่ได้ปริปากพูดกับใครเลยคะ
ขอให้ทนายเป็นคนตอบดีกว่า ผมผมไม่อยากตอบผมอยากขอให้ทนายเป็นคนตอบดีกว่านะ
ทนายตั้มจะเดินทางไปเมื่อวานนี้เนี่ยทนายตั้มได้บอกคุณลุงจรูนไว้คร่าวไหมคะ
ว่าถ้าออกมาว่าเป็นของเราให้พูดยังไงได้บ้าง
หรือถ้าออกมาเป็นของเขาให้พูดได้อะไรได้บ้างมีกรอบไว้ไหมคะ
ไม่มีก็ไม่มีผมไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยครับ
คุณจรูนพอจะนึกออกไหมคะว่าถ้าจะมีใครสักคนเป็นพยานเห็นการก้มเก็บลอตเตอรี่เนี่ยน่าจะเป็นใคร
ผมหามาตั้งแต่ทีแรกเลยนะ ผมหามาตั้งแต่วันแรกเลยขอให้ตำรวจหามาตั้งแต่วันแรก
มันน่าจะได้ตั้งแต่วันแรกๆนะถ้ามันมีจริงก็ผมเป็นคนซื้อแล้วมันมันมันจะไปมีอย่างนั้นได้ยังไง
แต่แต่ถ้าฟังจากตำรวจวันนี้คือทุกอย่างเนี่ยไปทางเขาหมดเลยนะคะตั้งแต่ว่ามีลอตเตอรี่มาจริงมีเส้นทางของลอตเตอรี่นะคะ
มีเส้นทางของการขายต่อกันแล้วก็มีการมีเส้นทางของการต่อไปที่คุณครูปีชา
คือมันก็มีน้ำหนักนะคะวันนี้ที่ฟังแถลงอยู่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันก็มีน้ำหนักไหมคะในฐานะคนฟังนะคะ
ผมถึงบอกว่าผมซึ้งไงผมซึ้งจริงๆผมซึ้งไอ้ตำรวจแก่คนนี้มันซึ้งจริงๆ
ก่อนที่จะมีผลการแถลงออกมาเนี่ยมีใครพยายามติดต่อคุณจรูนและครอบครัวบ้างไหมคะ

ไม่มีสายที่เป็นสายโทรศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับคดีมาเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
หลังจากนี้นะสิ่งที่คุณจรูนต้องทำต่อคดีนี้คืออะไรคะ
คือต้องเบิกเงินออกมาเอาไม่ใช่สิมันโดนฟรีสไว้อยู่แล้ว
คือเราต้องจัดการอะไรกับเงินไหมหรือเราต้องจัดการอะไรกับคดี
เช่นไปให้ปากคำอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็แล้วแต่ทางโน้นถ้าทางโน้นก็มีหมายเรียกมาผมก็พร้อมที่จะไปอยู่แล้วแล้วก็ไอ้
ส่วนเรื่องคดีนั้นก็จะสู้เต็มที่ต่อไปแล้วครับ
อืมตกตกใจไหมคะสำหรับการถูกตั้งข้อหานะคะ
ไม่หรอกไม่ไม่ทำใจไว้แล้วทำใจไว้แล้วอย่างยังไงมันก็น่าจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ รู้สึกว่าก่อนหน้าที่ตำรวจจะแถลงเนี่ยนะคะ
เราได้ไปให้ข้อมูลให้ปากคำอย่างหมดจดแล้วหรือยัง
คือได้แสดงหลักฐานอย่างหมดจดแล้วหรือยังคะ
ก็ไอ้หลักฐานต่างอะไรเนี่ยนะถ้ามันอาจจะมีเพิ่มเติมบ้างกันอยู่ที่ทนายอย่างเดียวเลย
เพราะว่าถ้าผมมีอะไรนะผมปรึกษาทนาย
แล้วก็มีอะไรก็จะบอกทนายทั้งหมดเลย ทนายเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด อ่าได้
ค่ะอะงั้นเดี๋ยวเราตามคดีนี้กันต่อยังไงขอบคุณคุณจรูนนะคะ
ครับ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าถามตำรวจ
ถามตำรวจพยานคนสำคัญที่เห็นมีการก้มเก็บลอตเตอรี่เนี่ย
รู้เมื่อไหร่ ได้ตัวมาเมื่อไหร่ใครได้ตัวสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะ เรากลับมาคุยกันนะคะแล้วก็ประเด็นที่ หลายคนสนใจ
รวมถึงแม้แต่กระทั่งทนายสิทธาเนี่ยนะคะก็คือพยานบุคคลที่สำคัญที่สุดตอนนี้
ก็คือคนที่เห็นมีการก้มเก็บลอตเตอรี่นะคะซึ่งจะเป็นตัวบอกได้ทันทีเลยว่า
ถ้ามีพยานคนนี้จริงแล้วชัดเจนเนี่ยนะคะแล้วมีน้ำหนักในศาลด้วยเนี่ยนะคะ
จบเลยนะคะ ไม่ต้องไปอย่างอื่นแล้วนะคะ แต่ทีนี้ดิฉันก็ไม่แน่ใจการสู้คดีว่ามันจะเป็นแบบไหน
แต่ที่สำคัญลักษณะคำตอบของทนายสิทธาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทำให้เราเข้าใจได้ว่า
เขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าพยานคนนี้ ไม่ใช่
เราจะคุยกันกับรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะคะ
หัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีหวยสามสิบล้านที่ว่านะคะท่านพลตำรวจตรีกฤษณะทรัพเดชค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
โหท่านรอกันมาตลอดเลยแล้วก็พลิกจริงด้วยนะคะ

ค่ะท่านค่ะวันนี้เนี่ยที่มีการแถลงเนี่ยตำรวจได้บอกทั้งหมดแล้วหรือยัง
ในส่วนของพยานและหลักฐานคือทั้งหมดยังคะ
ไม่มีแบบเก็บไว้แล้วในศาลค่อย ว่ากัน อีก อ๋อ ไม่มี

ไม่มีครับท่านท่านบอกหมดแล้วแต่เพียงแต่ ว่าลึกบางอย่าง ค่ะ
มันอยู่ในสำนวนการสอบสวนท่านก็ไม่ได้เปิดเผยไป

เนื้อหาใช่ไหมคะไม่ได้หมายถึงว่า มี อ่า ค่ะ ใช่ครับ ใช่ฮะ เนื้อหารายละเอียดอย่างเงี้ยครับ อีกย่อยลงไปมากๆอย่างเงี้ยมันก็ ก็เราก็เลย
ไม่ค่อยได้ลงรายละเอียดลึกมากครับ
เพราะบางทีมันเกี่ยวกับเรื่องการสู้คดีกันด้วยครับ

เรียนถามในแง่ของคนที่รู้กฎหมาย
สิ่งที่ทำให้ตำรวจเหมือนกับให้น้ำหนักไปที่ครูปรีชาเนี่ย
อะไรสำคัญเป็นอันดับแรกคะถ้าเรียงกันลงมานะคะ
อันดับแรกก็คือหนึ่งวัตถุพยาน
วัตถุพยานนะครับที่ได้มีการส่งตรวจพิสูจน์แล้วยืนยันแน่ชัดว่า
สลากที่ถูกลอตเตอรี่นะครับที่ทางท่านผู้หมวดจรูน
มาอยู่กับแม่ค้าที่เป็นพยานคนนี้จริง หลังจากนั้นก็เป็นพยาน บุคคลนะครับ อืม
ที่ยืนยันที่เห็นก็มาให้การทั้งหมดมันสอดคล้องต้องกันมา
ยังไม่มีอะไรที่ทำให้ดูว่ามันขัดกันนะครับ
มันก็เลยทำให้เรา ลงความเห็นกันว่าคดีนี้มันมีมูลครับ
วัตถุพยานที่ท่านว่านะคะก็คืออย่างวันนี้ที่มีการอธิบายเส้นทางของสลาก
ว่ามันมาตั้งแต่สนามบิน น้ำอะไรยังไงใช่ไหมคะ ใช่ครับ
และที่ท่านกฤษณะบอกเมื่อสักครู่นี้
คือมันก็เป็นการยืนยันไปว่าเมื่อมันเห็นเส้นทางสลากแล้ว
คนที่อยู่ในเส้นทางยืนยันว่าเป็นของครูปรีชา
นี่คือน้ำหนักที่ชัดที่สุดถูกไหมคะ?

เรียนขอความรู้หน่อยค่ะอย่างนี้เรียกว่าน้ำหนักมันอยู่ที่วัตถุพยาน
น้ำหนักมันอยู่ที่ตัวบุคคลกันแน่คะเพราะว่า

ประกอบกันก็คือหนึ่งที่ท่านผู้บัญชาการท่านแถลงนะครับ
ก็คือหนึ่งเราไขข้อปัญหาที่ว่าสลากที่ถูกรางวัลเนี่ยนะครับ
แม่ค้าซึ่งเป็นพยานในคดีนี้จริงไหม
ซึ่งมันก็ มีพยานยืนยันว่าจริงมาอยู่ตรงนี้จริง ค่ะ
สองก็คือแม่ค้าคนนี้ได้ขายให้กับแม่ค้าคนที่สองจริงไหม
ก็จริงเพราะมันมีหลักฐาน จากคำให้การพยานและพยานบุคคลที่ยืนยัน
แม่ค้าคนที่สองได้ขายให้กับอาจารย์จริงไหม
ก็มีพยานอีกสองคนเห็นและยืนยันตรงนี้ฮะ
ทำให้เราเชื่อว่าลอตเตอรี่ตรงนี้
แม่ค้าได้ขายให้กับอาจารย์ไปไปจริงจาก จากพยานที่มีณวันนี้นะครับ ค่ะ
ค่ะค่ะท่านทีนี้ขอความรู้อีกเช่นเดิมค่ะท่าน
อย่างนี้ก็เท่ากับดิฉันก็ยังฟังแล้วมันเป็นลักษณะของการให้น้ำหนักไปที่บุคคลมากกว่าวัตถุพยานนะคะ
ครับก็คือมันตอนนี้พยานวัตถุพยานเนี่ยเราเรามีอยู่เท่านี้
ใช่ไหมครับเราก็ต้องเอาพยานอย่างอื่นมาประกอบ

ตอนนี้ที่เราหาได้ก็คือพยานบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องและรู้เห็นในรูปคดีครับ
ท่านค่ะแต่ถ้าสมมุติฉันเป็นคนฟังข่าวเนี่ยนะคะ
ครับ สิ่งที่ออกมาแล้วใหม่แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เรารอคอยคือว่าเนี่ย
หลักฐานของการก้มเก็บลอตเตอรี่อะค่ะ
อันนี้ จริงๆ มีน้ำหนักแค่ไหนในสำนวนคดีคะครับผม
เอ่อก็เป็นพยานบุคคลนะครับ
หรือจะจะนี่พูดถึงพยานบุคคลใช่ไหมฮะ
ที่มาให้การว่าเห็นท่านผู้เห็นว่ามีการเก็บลอตเตอรี่ได้เนี่ยครับ
ค่ะการก้มเก็บลอตเตอรี่เนี่ยคือมันไม่มีวัตถุพยานอื่นใช่ไหมคะ
มีแค่พยานบุคคลใช่ไหมคะ
ตอนนี้ที่ตำรวจมีเนี่ยคือพยานบุคคลครับ
ค่ะทั้งหมดมีกี่คนคะ

ไม่มีมากกว่านี้แล้วยังไม่ได้บอกใช่ไหมคะ

ก็เท่าที่เราหาพยานได้ตอนนี้เราเห็นเราได้มาสอบแล้วหนึ่งคนนะครับ
ค่ะแล้วก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมคะ
คือกล้องวงจรปิดตอนนี้ในมือพนักงานสอบสวนเนี่ยครับยังไม่มีนะครับ
แต่เราได้ดูจากสื่อเห็นสื่อนะครับ

ว่า อาจารย์ปีชาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ว่าท่านมีวงจรปิดมีคลิปตอนมีคนเก็บลอตเตอรี่ได้
แต่ท่านก็ยังไม่ได้มามอบให้กับพนักงานสอบสวนครับ
ซึ่งเราก็ได้ประชุมกันแล้ววันนี้
ก็จะออกหมายเรียกท่านนะครับ
ให้ท่านนำคลิปอันนี้มามอบให้

ถ้าถ้าก็ต้องสอบท่านว่าท่านมีหรือไม่มี
แล้วก็ขอให้ท่านเอามามอบให้เพื่อมาประกอบการสอบสวนครับ

พยานบุคคลที่เห็นว่ามีการก้มเก็บลอตเตอรี่ที่ว่านี้มีคนเดียว

แล้ว คนนี้เนี่ยตำรวจเจอตั้งแต่เมื่อไหร่คะใช่ครับใช่ครับ
เรามาเจอก็ไม่นานนะฮะ
ซึ่งมันมีข่าวออกไปว่ามีคนเห็นตอนเก็บ
เราก็ไปพยายามเช็คว่าข่าวที่ออกมานี่ออกมาจากแหล่งไหน
จนกระทั่งจากการสืบสวนเนี่ยก็ทราบว่ามาจากคนนี้นะครับ
เราก็เชิญตัวเข้ามานะครับแล้วก็ขอสอบปากคำเขาครับ
ค่ะแล้วเขาเป็นใครตรงนั้นคะ
ตรงนี้ คือผมขออนุญาตไม่สามารถเปิดเผยเปิดเผยชื่อได้นะครับ
เอา ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะเอางี้ท่านค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนคำถามใหม่ แต่เป็นพยานบุคคล
เรียนจะถามท่านตอบได้แค่ไหนแล้วแต่ท่านเลยนะคะ
เอาอย่างนี้เขาเป็นคนที่ประจำอยู่บริเวณนั้นอยู่แล้วเหรอคะ ครับผมครับ
เขาเป็นคนที่เข้าไปซื้อของในตลาดนั้นครับ
เขามาประจำไหมคะหมายถึงเขาใช้พื้นที่ตรงนั้นประจำเลยไหมคะ

แล้วจังหวะ ตอนที่เขาเห็นเนี่ยคือเขาทำอะไรคะมาบ่อย

แล้วตอนที่เขาเห็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่เนี่ยมันเห็นจากอะไรคะท่าน
คือก่อนที่จะเห็นเนี่ยนะครับเขาได้ยินเสียงการพูดคุยกันก่อน

นะครับว่ามีการเก็บลอตเตอรี่ได้เขาก็จึงหันไปนะครับ
แล้วก็เห็นท่านผู้หมวดจรูนเนี่ยถือลอตเตอรี่อยู่

ซึ่งเขาก็จำหน้าซึ่งเขาก็ให้การว่าเหมือนเขาก็พูดแบบตามภาษาของเขา
เขาบอกว่าเขาก็แบบเหมือนหมั่นไส้ในใจเล็กว่า
เก็บได้แล้วจะมาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแต่เขาก็เลยมองหน้า
เขาก็เลยจำหน้าได้ครับ นี่จากคำให้การของเขานะครับ
อ่าค่ะค่ะท่านที่บอกหมั่นไส้เล็กเนี่ยคือหมั่นไส้ตอนไหนคะ
ถึงเขาแบบเขาคิดในใจเขานะครับว่า
เก็บได้ก็เก็บไปดิต้องมาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้
อ๋อ แล้วเขา ไปหมั่น ไส้เรื่องอะไรคะ เขา เขาเขานี่เขาแบบ เขาสบถให้ฟังนะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะเขาไม่เคยรู้จัก ผู้หมวดจรูนใช่ไหมคะ?
ไม่เคยฮะไม่เคย ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนใช่ไหมคะ
ไม่เคยเขาไม่เคยรู้จักครับแล้วก็ไม่คือเขาไม่เคยรู้จักกับคู่กรณีสองสองฝ่ายนี่แหละ
ในในคดีนี้เลย แล้วแล้วเรียนขอนิดเดียวคือเรียนค่อนข้างงงว่า
เดี๋ยวคือการที่คนมาพูดว่าเก็บลอตเตอรี่ได้มันน่าหมั่นไส้ยังไงเหรอ
เขาอธิบายไหมคะ แบบเห็นเขาแบบเหมือนเขาเห็นพูดนะฮะว่า
เห็นนี่ฟังจากเขาจากการสอบปากคำเขานะครับ ค่ะ
ว่าเอ่อเนี้ยลอตเตอรี่ให้ห้าใบอืม
ยังไม่ออกด้วยอะไรอย่าง เงี้ยซึ่งเขาแบบคือเขาคิดตามภาษาของเขาอะนะครับ อืม
เขาก็บอกว่าเราก็ถามเขาว่าเอ๊ะแล้วทำไมทำไมคุณถึงหันไปไปดูอะไร
เขาก็คิดเขาก็บอกเขาคิดในใจว่าเก็บได้ก็เก็บไปมาพูดอะไร
เขาก็เลยหันไปมองจังหวะที่หันไปมองก็คือ
เห็นท่านผู้หมวดจรูนเนี่ย ถือลอตเตอรี่อยู่ เออท่านท่านค่ะท่าน เอ่อ ครับ
ท่านว่ามันแปลกไหมตอนที่สอบสวนกันนะคะว่า ครับ
คือถ้ามันพูดถ้ามันมีการพูดอวดลอตเตอรี่ที่ได้รางวัลแล้ว
อันนี้เรียนเข้าใจว่าอุ๊ยหมั่นไส้เนอะต้องมาบอกด้วย
อันนี้เข้าใจแต่เก็บลอตเตอรี่ได้ชุดหนึ่งเขาจะหมั่นไส้เรื่องอะไรคะ
ถ้าไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อนด้วยนะคะ หมายถึงอันนี้เป็นความรู้สึกของเขาอะ
ใช่ดิฉันเข้าใจแต่หมายถึงน้ำหนักของการน้ำหนักของการ
เหมือนกับตักกะอะค่ะว่าจะหมั่นไส้เรื่องอะไรแล้วเพราะเมื่อสักครู่นี้บอกว่า
เนื่องจากรู้สึกแบบนี้เราก็ถามเขาว่าเอ๊ะทำไมถึงเอ๊ะแล้วคุณทำไมถึงหันไปมอง
คือเขาบอกว่าเขาคิดว่าแบบเหมือนในใจเขานะฮะ
เก็บได้ก็เก็บไปอะไรจะมาพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยหันไปมอง
ว่าว่าใครเก็บได้เขาก็เลยหันไปมอง อันนี้จากคำให้การเขานะฮะ
ค่ะท่านจังหวะนั้นเขาเขาเดินตามหรือเขาเดินผ่านหรือเขายังไงคะ
เอ่อเขาบอกเห็นยืนอยู่ข้างหลังข้างข้างข้างหลังเขานะเพราะเขา
เอ่อนั่งซื้อของอยู่ เขานั่ง อ่าเขานั่งซื้อของอยู่ เขาซื้อของอยู่ใช่ ไหมคะ
แล้วแม่ค้าที่เขาซื้อของอยู่ไม่เห็นพร้อมกันเหรอคะ
เขาก็เอามาสอบนะครับแต่แม่ค้าก็บอกว่าเขาไม่ได้สังเกตตรงนั้น
เขาก็ขายของแต่คนนี้มาซื้อของจากเขากับเขาจริงตรงนี้ อ่า
แล้วแม่ค้าบอกไหมคะว่าเขามีการพูดอะไรกับแม่ค้าด้วย
เอ่อตรงนี้รายแม่ค้าเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไม่ได้คุยกันว่า
คือเขาไม่รู้ว่ามีการใครจะเก็บอะไรได้เก็บลอตเตอรี่ได้
เพราะว่าเขาไม่ได้สังเกตเพราะเขาก็คนเยอะเขาบอกเขาคนเยอะ
เขาก็มัวแต่ขายของของเขา แม่ค้าเราสอบแล้วครับ อ่าแต่ทีนี้
ค่ะท่าน เพราะฉะนั้นเรียนย้ำนะคะว่าอันนี้อันนี้ค่อนข้างใหม่
เพราะตอนแรกข่าวจะออกมาว่าเป็นกล้องวงจรปิดแต่ว่าไม่มีอยู่ในสำนวน
แต่ว่าเป็นพยานบุคคลคนนี้ที่เห็นแล้วรู้สึกอย่างนั้นตอนที่หันไปมอง
ก็เลยจำหน้าคุณจรูนได้ถูกไหมคะ อาจารย์สรุปถูกนะคะท่านรอง ครับ
ว่าว่ายังไงนะฮะ คือคือไม่มีกล้องวงจรปิดแน่
เนี่ยในท่านอาจารย์อาจารย์ ชาเนี่ยยังไม่ได้มามอบให้ให้กับ ที่ตำรวจไม่มี
สลากแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็มีการยืนยัน โดยแม่ค้าต่างๆแล้วเนี่ยแล้วก็บวกกับพยานที่เห็นการก้มเก็บ ครับ ครับ
ที่มีน้ำหนักค่ะคือตรงนี้ค่ะที่มีน้ำหนัก
ก็คือตรงตอนนี้เรามีอยู่เท่านี้ครับณขณะนี้นะครับ

ท่านรองค่ะเดี๋ยวยังไงเราขอสัมภาษณ์ท่านเรื่อยนะคะ

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาขออีกหนึ่งท่านค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จะสู้คดีกันยังไงแลดูมั่นใจทั้งสองฝั่ง

คุณผู้ชมคะถามจากรองอธิบดีอัยการสำนักงานชี้ขาดคดีอัยการสูงสุดนะคะ

สวัสดีครับอยู่คนเดียวเหรอวันนี้
เหงาอาจารย์น่าจะมา
ไม่มีไม่มีใครช่วยเลยใช่ไหมเขาทิ้งกันไปหมดแล้วว่ามา
อาจารย์ถามแบบนี้ค่ะในแง่ของการสู้คดีกันเนี่ย

มันจะเรียงลำดับจากวัตถุพยานที่เป็นวิทยาศาสตร์ก่อน

อย่างเช่นถ้าเป็นพยานบุคคลก็ขึ้นอยู่กับว่า

หรือยังไงคะเวลาสู้คดีค่ะอาจารย์

เรารับฟังทั้งพยานบุคคลและพยานวัตถุ
พยานทุกอย่างในภาษากฎหมาย
พยานหลักฐานใดก็ตามที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าจำเลยมีผิดหรือบริสุทธิ์
ให้อ้างต่อสารได้นี่คือหลักการ
ทีนี้พยานบุคคลเนี่ยจะใช้ได้หรือไม่ได้มันต้องดูแต่ละคนเนี่ย
คนขายว่าไงคนซื้อว่าไงคนที่พบว่าไง
แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพูดปั๊บก็จะเชื่อปุ๊บนะ
พยานต้องสอดคล้องเชื่อมโยงน่าเชื่อว่าใช่
ในขณะนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าพนักงานสอบสวนเขาเห็นว่า
น่าเชื่อว่าลอตเตอรี่เป็นของคุณครูปรีชา
แต่เวลาสืบพยานจริงมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าล่ะ
อย่างที่เราเคยคุยกันลอตเตอรี่ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากไหน
ไปรวบรวมมาจากไหนคนละเล่มแล้วมาอยู่ด้วยกัน

เกินหรือไม่คือผมบอกไงว่า
แม่ค้าในตัวสำคัญก่อนยืนยันก่อนว่า

ประการที่สองครูปีชาก็ต้องมีคนยืนยัน

และไอ้การที่ทำหายเนี่ยมันเป็นประเด็นไหม
ซื้อมาตั้งเป็นสองสามปึกหายแค่ปึกเดียวแล้วไอ้ปึกที่รางวัลที่หนึ่ง
ต้องดูหมดเลยนะต้องดูหมดเลย
มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องฟังประกอบซึ่งกันและกัน

แต่หลายครั้งแล้วว่าคดีนี้มันจะอยู่ที่พยานบุคคล
และพยานบุคคลที่ที่สู้กันอยู่เนี่ยนะมันไปแพ้สื่อหมดอะ
ที่จอมขวัญถามไว้ที่ใครถามไว้เนี่ยเขาเอาไปดูหมด
แล้วเวลาสู้กันในศาลก็ต้องหยิบมาจับเท็จไง
เครื่องจับเท็จไร้ค่าแต่ภาษาพูดของคนที่พูดกันไม่ตรงกัน
นี่แหละคือเครื่องจับเท็จที่ดีที่สุด
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าวัตถุวัตถุพยานจะจะมีน้ำหนักมากกว่าพยานบุคคล
ไม่ใช่ตีความอย่างนั้นไม่ได้แต่ทีนี้
ต้องดูเป็นเรื่องเรื่องอะนะอย่างบอกว่า
เห็นคุณเห็นเขาเก็บก้มเก็บลอตเตอรี่ใครเห็น
แล้วลอตเตอรี่ใบเดียวกันหรือเปล่าต้องตอบให้ได้นะ
และไอ้คนที่เห็นทำไมไปเห็นเห็นแล้วทำไมไม่ทักท้วง
มันมีทั้งหมดแหละครับทุกเรื่องเลย
เอาคุณครูปีชาบอกมีคลิปเอาทำไมไม่เอาคลิปมา
เปิดกันมาเลยเพราะจริงแล้วเนี่ย
ทีแรกก็บอกว่ามีคลิปจากหน้าธนาคารบ้างอะไรบ้าง

คดีนี้ให้ติดตามกันให้ดีเพราะเป็นเรื่องของพยานหลักฐาน
ทีนี้มันเป็นอย่างนี้คุณจอมขวัญครับผมผมนิดนึงนะ
เดี๋ยวจะ หมดเวลา ซะก่อน อาจารย์นาทีสุดท้าย เชิญค่ะนาทีสุดท้ายเชิญค่ะ
คือคดีนี้มันปรากฏว่าคุณครูจอมคุณครูคุณครูปรีชาเนี่ยฟ้องคดีแพ่งไว้แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะฟ้องคดีอาญาเนี่ยเราจะรอศาลชี้ก่อนไหมว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร
เพราะคนที่จะตัดสินเนี่ยไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่อายการเพียงแต่เราเชื่อว่า
แต่คนที่ตัดสินว่าใช่หรือไม่ใช่คือศาล แม้จะสรุปสำนวนส่งไปมันก็ต้องไปรอว่าศาลเขาวินิจฉัยยังไง
เนื่องจากคุณครูปีชาเนี่ยเขาฟ้องไว้แล้วเขาฟ้องแล้วว่าเขาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
ตรงนั้นน่ะคือประเด็นสำคัญตำรวจแถลงยังไงก็เรื่องหนึ่ง
แต่ประเด็นสำคัญต้องชี้ให้ได้ว่าใครเจ้าของครับ
อาจารย์ตอนแรกจะเหลือนาทีเดียวขออีกหน่อยขออีกหน่อย
อาจารย์ค่ะคือตกลงที่ตำรวจแถลงเนี่ยไม่ได้มีกล้องวงจรปิดนะ
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจเองก็รออยู่ว่าตกลงทางฝั่งของคุณจรูนเนี่ย
มีกล้องวงจรปิดไหมอ่าหรือแม้กระทั่งเป็นภาพนิ่งก็แล้วแต่
คำถามคือว่าถ้าเขาไม่ได้ให้ในชั้นพนักงานสอบสวน
การเข้าไปให้ในศาลเนี่ยน้ำหนักมันมันลดทอนลงไหมคะ

เพราะไม่มีพยานหลักฐานชี้ชัดว่าคุณจรูนเป็นคน เก็บ ได้ไหม
แต่คงได้ความว่าคุณจรูนครอบครองลอตเตอรี่ขณะขึ้น

ถ้าฟันทงกันในภาษานักกฎหมายวันนี้

โดยข้อเท็จจริงที่ปรากฏทั้งหมดตอนนี้เนี่ย

ถ้าโดยข้อหาอย่างนี้เหมือนเหมือนเวลาเขาตั้งข้อหา
ลักทรัพย์หรือรับของโจรมันตั้งได้

แสดงว่าโจทย์ไม่มีพยานหลักฐานว่าจำเลยรักทรัพย์
คงมีพยานหลักฐานตัวเดียวว่า
ทรัพย์ที่ถูกลักอยู่ในความครอบครอง

ได้ความอย่างเดียวว่าคุณจรูนเอาลอตเตอรี่ไปขึ้น

วันนี้เนี่ยที่ตำรวจสรุปความเนี่ย

คิดว่าเมื่อไปถึงชั้นอายการแล้วเนี่ย
น่าจะมีการสั่งสอบเพิ่มไหม?

ตอนนี้ไม่ไม่ก้าวล่วงไปในดุลพินิษฐ์เขานะ

บางทีเราอาจจะต้องรอก่อนไหม

ระหว่างความเห็นของอายการกับศาลอืมแต่ถ้าแต่ถ้าฟ้องไปแล้วศาลก็บอกว่า

ตำรวจเชื่อเราฟ้องและศาลก็บอกเอาอัยการฟ้องมาคดีแพ่งของคุณคุณปรีชาหยุดก่อนมาสืบคดีอาญาให้จบถ้าคดีอาญาจบว่าเป็นของคุณปรีชาศาลก็ตัดสินคดีแพ่งได้
แพ่งมันเดินไปไกลแล้วสารก็บอกเอาคดีแพ่งให้จบก่อนได้ไหมเพราะจะได้ชี้ว่า

โอเค

ไม่ว่าลอตเตอรี่นี้จะเป็นของใครก็แล้วแต่
เผื่อดิฉันจะมีเอี่ยวด้วยนะคะ

ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสามนาทีสองทุ่ม